ผู้ชมครับวันนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของพระรูปหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชายนาฏนะฮะ
พระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระเนี่ยได้รับแจ้งมาหลายครั้งหลายหน
บอกว่าพระรูปนี้ชอบแอบดื่มเหล้าอืมอ่าดื่มเหล้าขาวค่ะ
บุกไปจะจับทีไรเนี่ยไม่ได้เจอคาหนังคาเขาสักทีเมื่อคืน
บุกไปที่วัดกลางดึกเลยนะฮะไปเจอในสภาพแบบนี้เลยครับ

ดื่มไหมวันนี้ดื่มไหมพูดก่อนเอาลูกผู้ชายเลย

นี่ฮะ ตกลงยังไงคะยิ้มอย่างเดียวเลยอะ
ยิ้มหวานตาเชื่อมเลยค่ะคือทีแรกก็ปฏิเสธฮะ
สุดท้ายเนี่ยทั้งพระวิญญาธิการหรือว่าตำรวจพระ
แล้วก็ตำรวจที่ไปด้วยบอกถ้าเกิดไม่ยอมรับเนี่ยนะ
เดี๋ยวเอาเครื่องตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์มาให้เป่าเลยนะ
ก็เลยยอมไปกระซิบพระรูปข้างฮะ
ยอมรับว่าดื่มจริงตอนที่นั่งนั่งคุยคุยอยู่นี่
เดี๋ยวสักพักหนึ่งนี่ฮะ ไม่กล้าบอกนี่ กระซิบ กระซาบบอกแอบกระซิบ
แต่ก็ยังยิ้มอยู่นะคะ ยิ้มตลอดเวลา ยิ้มฮะ
แล้วก็ยอมรับกับพระที่มาจับ คาหนังคาเขาเนี่ยบอก
ดื่มจริงก็ได้ดื่มดื่มดื่ม ตาเยิ้มเลยค่ะ
นี่เห็นไหมฮะพูดไปยิ้มไปสุดท้ายเนี่ย พระท่านก็จะจับศึก
อ่าทีแรกจะไม่ยอมนะครับทุกผู้ชมครับ สุดท้ายเนี่ยโอ้โห
ต้องทั้งอธิบายทั้งขู่ทั้งปลอบถึงยอมให้ศึกนะ
นี่ฮะ คือพระท่านบอกถ้าไม่จับศึกไม่ให้ศึกก็
เดี๋ยวจับศึกเลยนะถ้าเกิดไม่ยอมศึกเองเนี่ย
ผู้ชมครับ หลายครั้งหลายหนไม่เจอคาหนังคาเขาสักที เมื่อคืนบุกมาที่วัดแห่งหนึ่งที่ตำบลท่าชัยจังหวัดชัยนาทเจอจังๆสภาพ

ตะกี้ว่าไปแล้วคำไงขาดไหม ขาด อ้าวขาดนะ ขาดแน่นะ ขาด อ้าวครับ กินนี่ฮึกเกียว

ศึกเรียบร้อยเป็นนายฉัดชัยนี่ทีนี้จะดื่มยังไงก็ดื่มไปเถอะใช่ไหม

ถ้าไม่ไป รบกวนชาวบ้านไม่ไปทำร้ายอะไรใครก็จะดื่มอะไรก็ดื่มไป

ถูกต้องศึกแล้วก็ดื่มอย่างสมเหตุสมผล ดื่มอยู่แต่ในบ้านของตัวเอง
ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ใครก็ดื่มยิ้มไปอย่างนี้อยู่บ้านก็ได้ค่ะ
อยู่บ้านนั่นแหละมาอยู่ที่วัดอย่างนี้ไม่ได้ นะคะ